มาถึงข่าวหดหู่ประจำวันคุณผู้ชมฮะข้างหลังนี้ครับ
ที่พี่เบิร์ตบอกนะว่าเราไม่เป็นอะไรไม่ได้มีโรคอะไรเพราะไม่ได้ตรวจหรือเปล่า
คุณพ่อท่านนี้เป็นรายเดอร์เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกคนเดียวลูกหกขวบ
วันหนึ่งลูกก็เดินออกจากบ้านมาออกไปหาชาวบ้านแถวนั้นบอก
หนูขอข้าวกินหน่อยได้ไหม ที่บ้านไม่มีอะไรกินเลย อืม ค่ะ
ชาวบ้านก็ถามอ้าวแล้วพ่อล่ะพ่อหนูยังไม่ตื่นเลยมีภาพให้ดูครับ

พ่อหนูยังไม่ตื่นเลยพาไปร้านป้าแก้วหน่อยร้านของน้องเขากับคุณพ่อที่ไปประจำอะ
แล้วเอาจริงคือบ้านหลังนี้เขาก็ไม่รู้หรอกคือเขาไม่รู้ว่าบ้านน้องน้องยุ้ยคนนี้อยู่ตรงไหนด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าร้านป้าแก้วอยู่ตรงไหน ช็อตที่น้องยุ้ยเดินเข้ามาคุณผู้ชม

ถึงได้รู้ว่า พ่อของน้องเขาจากไปแล้วครับ บ้านหลังนี้ครับบ้านของน้องเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เอ่ออยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะในบ้าน โอ้โฮ อืม
ไปเจอร่างของคุณพ่อบอลพ่อบอลอายุสี่สิบเอ็ดปีชื่อจริงคือนายอภิชาติแซ่อ่อง
เป็นรายเดอร์นอนคว่ำหน้ากับพื้นบ้านแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
สภาพศพก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรแล้ว
คาดว่าเสียชีวิตมาประมาณห้าวัน
แต่ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด

อันนี้นี่แหละวงจรปิดในบ้านเลยคุณผู้ชม
จะเห็นคุณบอลเนี่ยพ่อบอลเนี่ยนะ

ใช่ใช่ แล้วก็ทิ้งตัวไปกับโซฟา
โอ้โฮ อาการไม่ดีแล้วอะ
ตอนนี้คือสองทุ่มสามสิบเก้านาทีของวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาครับ

ตัวลงมาแล้วพี่น้ำแข็งเหมือนไอเหนื่อยหอบหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก

โอ้ยคุณผู้ชมฮะซุดตัวลงไปนั่งที่พื้นแล้วล้มลงไปเลยครับ
กว่าจะมาพบร่างของพ่อบอลเนี่ยผ่านมาแล้วหลายวันแล้วอะ
เจ้าหน้าที่มาพบเอาสองกันยายนช่วงเย็นแล้ว โอ้โห

คุณบอลเป็นรายเดอร์อย่างที่บอกไปเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสาววัยหกขวบ
อยู่กันสองคนภรรยาก็เลิกรากันไปแล้วครับนี่ฮะเป็นภาพสมัยที่คุณพ่อยังดูยิ้มแย้มแจ่มใส
ยังร่าเริงสุขภาพดียังยิ้มกับน้องเขาอยู่เลย โอ้โห พอไปคุยกับ ลูกสาวเนี่ยนะก็ยังพอพอพูดคุยได้ครับ ครับ
คุณผู้ชมแต่ก็เล่าด้วยความไร้เดียงสาบอกว่าหนูก็ไม่คิดว่าพ่อจะเสียชีวิต คือคิดว่ากลิ่นที่ ออกมาจากคุณพ่อเนี่ยเป็นน้ำหอม
แต่ก็สงสัยทำไมน้ำหอมกลิ่นมันแรงจังเลยอะ หนูพยายามปลุกพ่อแล้วแต่พ่อไม่ตื่น
เปิดดูในตู้เย็นอะวันแรกวันที่สองวันที่สามข้าวปลายังมีกินอยู่จนสักพักหนึ่งข้าวมันหมดแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็เลยปีนหน้าต่างออกมาคุณผู้ชมคิดดูลูกสาววัยหกขวบปีนหน้าต่างออกมาเดินเท้าออกมาสะพายกระเป๋าอุ้มตุ๊กตามา
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นครับ ทีมข่าวเลยไปคุยกับชาวบ้านคนที่ช่วยเหลือน้องเขานี่แหละในวันเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังว่าเห็นน้องเข้ามาในบ้านแล้วก็บอก หิวอะ ขอข้าวหนูกินหน่อยหนูไม่ได้กินข้าวมา สามสี่ วันแล้ว
ชาวบ้านก็เลยถามไปว่าอ้าวพ่อหนูไปไหนล่ะแม่หนูไปไหนล่ะน้องตอบกลับมาว่าพ่อนอนหลับปลุกแล้วก็ไม่ตื่นน่าจะเหนื่อยแหละทำงานหนัก
ถามถึงแม่อ๋อแม่หนูเลิกกับพ่อไปนานแล้ว ก็เลยพาน้องเข้าไปหาข้าวกินแล้วก็พาไปส่งบ้าน
พอมาถึงหน้าบ้านตะโกนเรียกตะโกนเรียกพ่ออยู่นานเลย พ่อบอลพ่อบอลมารับลูกหน่อยลูกสาวมาแล้วเนี่ย
ไม่มีใครออกมาครับ แล้วแค่หน้าบ้านนะพี่เบิร์ตกลิ่นมัน ก็มาแล้วอะอืม เออ ครับ ใช่
ชาวบ้านเขาเลยเอกใจเลยแจ้งผู้นำชุมชนครับไปตรวจสอบจึงพบว่าคุณบอลนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
ชาวบ้านที่ให้การช่วยเหลือน้องเขาน้องวัยหกขวบเนี่ยยังบอกอีกว่าที่ประหลาดใจคือ
แม้ว่าแม้ว่าน้องเขาอยู่กับพ่อบอลมาตั้งหลายวันน่ะ แต่กลิ่นไม่มีเลยนะ
หมายถึงกลิ่นศพไม่ติดตัวน้องเลย
ถึงขั้นแบบสภาพศพเปลี่ยนไปมีน้ำลงน้ำเหลืองแล้วเด็กเดินอยู่ในบ้านเดินไปเปิดตู้เย็นกินน้ำต้องย่ำอะไรบ้างแหละน้ำลงน้ำเหลือง
ต้องติดตัวมาบ้างเพราะอย่างหนึ่งตัวน้องเองก็ยังไม่ได้อาบน้ำไง

ครับเขาเดินมาขอกินข้าวครับ
บอกว่าหนูอยากหนูหิวข้าว

พ่อไปไหนเขาก็บอกว่าพ่อนอนหลับ

แต่พอไปถึงบ้านก็มีกลิ่นเหม็นละ ส่วนภรรยาเก่าของคุณพ่อบอลครับ แล้วก็เป็นแม่แท้ๆของน้องเขาเนี่ยก็เดินทางมาที่บ้านหลังนี้
มาเก็บข้าวของแล้วก็รับตัวน้องเข้าไปดูแลแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรบอกแค่ว่าในบอลเป็นคนจัง
หวัดภูเก็ตพ่อกับแม่เสียชีวิตไปหมดแล้วตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะนำร่างของคุณบอลไปไว้ที่ไหนขอแสดงความเสียใจด้วยครับ